รสเด็ดรสชาติแซ่บจี๊จ๊าดจัดจ้าน

มีสองจานสองแบบนี้มันแตกต่างยังไงครับเฮีย

กันความเผ็ดความอร่อย อันนี้คือ ดั้งเดิมเลยเรา

ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ฝรั่งอาจจะเผ็ดนะทีนึง
รสชาตินี้ไม่ต้องปรุงแล้วเพราะว่าจัดจ้านมาตั้งแต่ในครัว
นี่เวลาต้มยำ บะหมี่ต้มยำนะฮะ บะหมี่ยำครับ

อ่า แล้วก็เพิ่มหมูแดงลงไปให้มันมีรสชาติแบบออก

อันนี้การันตีเลยว่ารสชาติของร้านเฮียนี่จี๊ดจัด

เฉพาะกรุงเทพนี่สิบเก้าปีนี้แล้วครับ สิบเก้า

เริ่มต้นจากเป็นรถเข็นเนี่ยตอนแรกมีกี่โต๊ะ

เจ้าแรกที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ รสจัดจ้านแบบนี้พี่ใช่ครับ

ขายอยู่กี่ปีตรงนั้นเราถึงออกมาอยู่กรุงเทพ
ผมทำมาตรงนั้นประมาณสิบกว่าปีครับ

ทำไมเราถึงตัดใจมากรุงเทพไม่ขายอยู่ตอน ทำไมอยู่พิจิตรไม่รวยเหรอ อยากรวยครับ ไม่รวยฮะเพราะมันเป็นเมืองเล็กอะ คนก็รู้

กินกันได้วันหนึ่งไม่กี่ จาน แต่มากรุงเทพ ใช่ ใช่ครับ
แรกที่มาเป็นไง วันแรกที่มาก็ขายดีเลย ก็โอเคครับ วันแรกก็ work เลย โอเคเลย ครับ จริงเหรอ แหมเฮียติก็ตอบอย่างมั่นใจเต็มปากเต็มคำ
ว่าขายดีตั้งแต่วันแรกที่มาตั้งขาย
ที่นี่ใครจะไปเชื่อเอาอย่างนี้ดีกว่า
เราไปฟังความคิดเห็นของฝั่งลูกค้ากันดูบ้างว่าจะเป็นยังไง

เยอะเป็นประจำเลยครับ มาจากรังสิตครับ รอล้นเลย นู่นอะจอด ก็ต้องยืนรอค่ะ
สะพานไปตรงนู้นเลยอะไม่ท้อเพราะเรามาไกลแล้ว เราตั้งใจมากิน
มาทานบ่อยเพราะบ้านอยู่แถวนี้อะค่ะ

มาสิบปีได้แล้ว

เยอะมากอะ ต่อคิวยาว เยอะ

ชอบกินวุ้นวุ้นเส้นเย็นตาโฟค่ะ ผมผมจะชอบผมจะ

บางทีก็มีเบิ้ลอะ

ทานทีนึงก็ต้องสองเบิ้ลอย่างเงี้ย
วันนี้เลือกทานหมูต้มยำเย็นตาโฟค่ะ
แล้วก็บะหมี่หมูแดงต้มยำค่ะ

นี่กินเย็นตาโฟต้มยำแต่ว่าต้องเผ็ดน้อย
เพราะว่าถ้าบอกไม่เป็นเผ็ดมากร้านนี้เผ็ดจริงๆค่ะ เมนูเขาก็หลากหลายนะฮะ แล้วก็หมูทอดเขาก็อร่อย ก็อยากจะชวนทุกคนมา
องรับประทานดูครับผม สิบคะแนนร้านนี้ให้สิบนะ มันเด็ดอะต้องบอกอย่างนี้ ของงี้แบบมันได้ยินแค่คำพูดไม่ได้เนาะต้องมาลองค่ะ ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่มีเมนูเด็ดมากๆนะคะ ใครที่ชอบของแรงของเผ็ดร้านนี้วัดใจคุณเลยครับมาเลยแน่นอนของจริง
คือเราเปิดวันแรกจนถึงวันนี้นี่ไม่มีวันไหนที่ไม่มี
อ๋อ ถ้าแบบติดถนนเลย
จริงเนี่ยคือจะเข้าตึกก็ได้แหละแต่ไม่อยากเข้า ไม่อยากเข้า
ชอบบรรยากาศแบบนี้ ชอบขายอะไรแบบนี้ ใช่ครับ
ใช่ครับ แบบจอดมอเตอร์ไซค์จอดรถปุ๊บสั่งซื้อกินได้เลย
โอ้โหแหมนี่การันตีนะว่าร้านเขาขายดีจริงจริง

บอกว่ามีขยับขยายสาขาเพิ่มเติมแล้วครับอยู่ที่ไหนครับอ่า
อยู่ปิ่นเก้าข้างพระศิวะฮะเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นอกจากเมนูพวกนี้
มีเมนูอะไรที่ขึ้นชื่ออีก เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
กุ้งน้ำข้นอะไรเพิ่มมาให้แบบหลากหลาย
จะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึงตีสองครึ่งครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดครับ อืม
การันตี โอเค การันตี ความอร่อย จบจากเย็นตาโฟรอบดึกเราย้ายไปที่ร้านข้าวต้มรอบดึกกันบ้างค่ะ
แต่ไม่ได้พาไปทานข้าวต้มนะ
เพราะรายการของเราต้องเป็นเส้นเท่านั้น

เพราะที่ร้านนี้นะคะจะมีเมนูมะม่าต้มยำหม้อใหญ่

มาคอยเสิร์ฟให้นักชิมยามดึกโดยเฉพาะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ตามคุณน็อตไปที่ร้านข้าวต้มเจ๊โอเลยค่ะ
ร้านนี้ครับเป็นร้านข้าวต้มรอบดึกที่ดังเป็นผู้แตกนะครับ
โดยการสร้างกระแสบนโลกโซเชียลจนสั่นสะเทือนไปหมด
กับเมนูมาม่าต้มยำครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

วันนี้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องมีหน้าที่มา
หาเมนูชื่อดังของทางร้านเจ๊โอแห่งนี้ก็คือเมนู

ถามจุดเริ่มต้นของมาม่าโอโหก่อนมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเฮียครับ
ชอบโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า
ทำเองกินเองกินแล้วนอนครับอะไรอย่างนี้
ก็รอบดึกตีสองตีสามไม่มีอะไรทานช่วงนั้นเป็นช่วงบอลโลก

อันนั้นทานเองเลยทานกับใครบ้าง

กินกันเอง จากมาม่าธรรมดาแล้วก็ปรุงแต่งเติมหน้าตาเพิ่มลงไป
น่ากินวันนั้นกินมาม่ากับดูบอลอันไหนอร่อยกว่ากัน
บอลกับมาม่าไหนอร่อยกัน มาม่าเหนือกว่าเยอะ บอลไม่ได้ทานเลยครับ
แล้วเราทำตอนดูบอลเนี่ยแล้วมันโด่งดังขึ้นมาได้ไงครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยโพสต์ไอจีของตัวเองก่อน โพสต์ในไอจีของตัวเองนี่
ในไอจีของตัวเองเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของกลุ่ม นิสิตที่จุฬา ครับอืม
ผู้ติดตามคนที่ติดตามผมในอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ย อ่า
นั้นเขาก็ตามมาทานอยู่แล้วแต่ผมมีกฎิกาให้เขาว่าหลังห้าทุ่ม
เฮียถึงจะว่าง พอแขกเริ่มซาผมก็จะทำนู่นทำนี่กินกับพวกน้องๆที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว อืม

แต่พอมันได้เสียงได้สับแล้วมันก็เลยโอ้โห

ก็มาเรื่อยก็ไม่ได้ขาดอะไร
มาเรื่อยแต่ ว่าวันแรกมันทำให้เกิดปัญหาไปเยอะ

มันไม่ได้เตรียมพร้อมกับผลที่มันจะได้ของวันรุ่งขึ้น

เพราะคืนนั้นที่เขาโพสต์ไปเนี่ย
ปกติขายวันหนึ่งสิบยี่สิบหม้อมันไม่ใช่ปัญหา

แต่พอวันนั้นผมดื่มกับเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปว่า
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขายมาม่าหลังห้าทุ่มนะ

ก็คือโพสต์กับว่าลูกค้าที่ทานประจำอยู่แล้ว
วันรุ่งขึ้นเท่านั้นเองสี่ทุ่มทุกโต๊ะนั่งรอถือตะเกียบไม่สั่งออเดอร์อื่นเลย

แปดสิบหม้อวันนั้นกว่าจะจบคิวได้ทั้งที่ร้านปิดตีหนึ่ง
คิวก็ยังนั่งรอถึงตีสองเลย

ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าเลยคนก็ต่อว่ากันใหญ่
ก็คือต่อว่าก็คือวันแรกที่เราผลิตไม่ทันเนี่ย
มันก็ทำให้ลูกค้ารอนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง

ก็มีคนต่อว่าแหละว่ามาม่าทำช้าจังเลย
มากทำให้เกิดปัญหาเรางดขายดีกว่า แต่มีแต่แต่สำหรับน้องๆที่เคยตามมาทานอยู่แล้วอะ ไม่ขายเลย
เรายังต้มให้อยู่นะ อ่า เออสำหรับลูกค้าประจำเท่านั้น เออ
ก็ไม่ถึงกันเท่านั้นแต่ถ้าใครรอได้เหมือนว่าใครรอได้ก็ทำให้อยู่
คือคนจะมาทานต้องรู้ต้องเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามบ่นนะเพราะเราได้ประกาศแล้วว่า ก็ไม่ใช่เชิงว่าห้ามบ่นบ่นได้
แต่ว่า แต่ต้องอดทนนะต้องอดทนนะ พยายามเร่ง
เรียกว่ามาม่าทำเรื่องดราม่าให้เฮียเก๊าซะอย่างนั้นค่ะ เพราะเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมปี ห้าแปด
ก็ได้ผลตอบรับจากลูกค้าแบบดีเลิศเกินความคาดหมาย

เกิดเป็นคอมเมนต์แบบดราม่าจากลูกค้ากันยกใหญ่
เฮียเกาเลยตัดสินใจอัพสเตตัสบนสื่อออนไลน์
เพื่อประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าทางร้านงดขายเมนูมาม่าโอ้โหแล้วนะคะ
เพราะทำให้เกิดปัญหากับทางร้านและกับลูกค้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะด้วยเสียงเรียกร้องจากลูกค้าทั่วประเทศไทย
ว่าอยากจะกินมาม่าโอ้โหให้ได้
เฮียเก๋าก็ยอมใจอ่อนและนำเมนูนี้กลับมาขายอีกครั้ง
ซึ่งจะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มเป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรักเฮียเกาจริงก็ต้องยอมรับในมาตรการนี้ด้วยนะคะ
ช่วงหน้ากลับมา on tour ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกับมาม่าร้านเจ๊โอกันต่อ
จะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้ค้นหากันอีกบ้าง